สำหรับคดีที่เกิดเหตุที่ห้างสยามพารากอนนะคะ ซึ่งตำรวจเมื่อวานนี้ไปควบคุมตัวผู้ต้องหา สาม คน
และวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสนยานาวาก็ยังคงคุมตัวผู้ต้องหาสามคนนี้
เพื่อสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะคะในกรณีเกี่ยวกับการขายปืนและกระสุนให้กับผู้ก่อเหตุนะคะ
วันนี้ผู้ต้องหาสามคนยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังค่ะ
สิบเวรหน้าห้องควบคุมเนี่ยบอกว่าตั้งแต่รับตัวมาเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอเยี่ยมนะคะ
ทางพันตำรวจเอกกันตะพลโพอะผู้กำกับการสอนอยานนาวาบอกว่า
เมื่อคืนนี้พนักงานสอบสวนสนปทุมวันมาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคน
เพื่อขยายผลคดีที่เด็กอายุ สิบสี่ ปีไปก่อเหตุนะคะ
ที่เขามาสอบสวนเนี่ยก็คือประเด็นการขายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนให้เด็กเอาไปใช้ก่อเหตุ
อันนี้จริงหรือไม่นะคะซึ่งก็สอบสวนกันเกือบทั้งคืนนะคะสอบปากคำกันเกือบทั้งคืน
เพราะฉะนั้นวันนี้พนักงานสอบสวนสนยานาวาก็เลยยังไม่ได้สอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่ม
แต่ว่าในชั้นจับกลุ่มเนี่ยนายสุวรรณหงษ์และนายอัครวิทย์สองพ่อลูกยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งตำรวจบอกอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานเอาผิดได้ชัดเจน
หลักฐานเป็นสลิปโอนเงินรวมไปถึงหลักฐานอื่นด้วยนะคะ
ส่วนนายปิยบุตรผู้ต้องหาที่เป็นคนขายกระสุนปืนให้
ในชั้นจับกลุ่มให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ซึ่งต่อมาในเวลาตอน สิบโมงครึ่ง
ญาติของนายปิยบุตรก็มาเยี่ยมเอาอาหารเอาเสื้อผ้ามาให้
แล้วก็คุยกันประมาณสิบนาที
จากนั้นญาติขอรายละเอียดกับตำรวจเรื่องการขอประกันตัวในชั้นศาล
และการเตรียมหลักทรัพย์เพื่อประกันตัว

ตำรวจคุมตัวนายปิยบุตรไปสอบปากคำนะคะ
ซึ่งนายปียบุตรก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
อันนี้ก็คือในส่วนของนายปิยบุตร
ส่วนนายอัครวิทย์เนี่ยตำรวจก็ขึ้นไปสอบปากคำ
นายอัครวิทย์ก็เดินก้มหน้าก้มตา
ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเช่นกันนะคะเนี่ยนะคะ
ขณะที่สนปทุมวันค่ะเมื่อช่วงเช้ามีรายงานบอกว่า
พนักงานสอบสวนนัดประชุมความคืบหน้าของคดีนี้
ซึ่งก็มีกระแสข่าวนะคะว่าอาจจะมีการขอสารออกหมายจับ
บุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เพิ่มเติมนะคะซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรี
แต่ว่าก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าจะมีการขอหมายจับใครอะไรยังไง
ยังไม่ชัดเจนแต่ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่ามันมีกระแสข่าวมา

ก็บอกเพียงแค่ว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล
ถ้าหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใครก็จะดำเนินคดีทั้งหมดนะคะ
ส่วนพ่อแม่เด็กตำรวจสอบปากคำไปแล้ว

อันนี้ต้องพิจารณาจากหลักฐานและพฤติการต่างประกอบด้วยค่ะ